หลังจากที่เมซิเจชนาธิปสงกระสินประกาศคบหาดูใจกับดาราสาวเมพิชชนาธ
ล่าสุดนะครับคุณพ่อคุณแม่ของชนะทิพย์ก็ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ว่า
ให้ลูกชายนั้นเป็นคนตัดสินแต่ขอให้มุ่งมั่นกับการเล่นฟุตบอลครับ
จากกรณีที่เมซิเจชนะทิพย์สงกระสินโพสต์อินสตราแกรมยอมรับว่า
ได้คบหาดูใจกับดาราสาวเมพิชชนาสาขากร
จนเป็นที่สนใจของแฟนฟุตบอลไทยไปทั่วทั้งประเทศนะครับ
ล่าสุดนายกล้องพบและนางพรสวรรค์สงกระสิน
คุณพ่อและคุณแม่ของชนะทิพย์นะครับได้เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
ลูกชายนั้นเริ่มพูดคุยกับดาราสาวเมย์ตั้งแต่เดือนเมษาปีที่แล้วนะครับ
จากการถ่ายทำรายการโทรทัศน์รายการหนึ่งจากนั้นครับก็ได้เริ่มคบหาดูใจกัน
ปัจจุบันนะครับคุณพ่อและคุณแม่เนี่ยเผยว่ายังไม่ได้มีโอกาสพูดคุยอย่างจริงจังกับเมพิชชนาธิ
อย่างไรก็ตามไม่ได้ปิดกั้นหากลูกชายนั้นจะคบกับใครแต่ขอให้มีสมาธิกับการเล่นฟุตบอลเป็นลำดับแรกครับ
ที่เจเขาลงไอจีนะครับก็ตามนั้นนะครับ
ให้มาก ก็ต้องปล่อยไปเป็นเรื่องของเขา ในเมื่อถ้าเขาจะคบกันเราก็ไม่ห้ามแต่เราก็ ก็ความคิดเห็นก็ตรงกันอะเพราะเราปรึกษากันแล้ว แล้วมันมาถึงระดับนี้แล้วอะผมก็ต้อง ลูกรักใครผมก็รักด้วย มันมันก็คง
พูดตรงนะผมก็กลัวเจแบบว่าเจเป็นอายุก็เพิ่งยี่สิบสามเองนะ
แล้วน้องเมย์เขาอายุค่อนข้างเยอะกว่า
แต่ว่าถ้ากะจะคบกันพ่อก็เปิดโอกาสให้มันไม่มีอะไรหรอก
ก็อย่าให้เจเขามีสมาธิมุ่งมั่นในการเล่นบอล
ไม่ใช่ว่าพอมีแฟนแล้วอะไรแล้วเปิดตัวแล้ว
ฟอร์มในสนามตกพ่อรับไม่ได้
จากเรื่องนอกสนามนะครับไปดูเรื่องของในสนามกันบ้าง
ไปดูความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินสิบหกปี
เตรียมลงทำศึกชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกินสิบหกปี
ที่ประเทศกัมพูชาระหว่างวันที่ สิบถึงยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้นะครับ
และอีกหนึ่งรายการก็คือศึกชิงแชมป์เอเชีย
รุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีที่ประเทศอินเดียระหว่างวันที่ สิบห้า กันยายนถึง สอง ตุลาคมนี้

เพราะว่าจะคัดเลือกเอาสี่ทีมของโซนเอเชียไปเล่นในฟุตบอลโลก
อายุไม่เกินสิบเจ็ดปีในปีหน้านะครับ
ซึ่งวันนี้ก็เรียกมาทั้งหมดสามสิบห้าคนนะครับ
เข้ารายงานตัวที่ศูนย์ฝึกกีฬาฟุตบอลของสมาคมเขตน้องจอกเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา
หลังจากนี้นะครับพันธุ์ตำรวจโทชัยยงขำเปียมหัวหน้าผู้ฝึกสอน
จะพาทีมลงอุ่นเครื่องกับทีมชาติสิงคโปร์รุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนี้
ที่สนามบุญญจินดาที่สนามบุญญจินดาสโมสรตำรวจหลักสี่ก่อนจะตัดผู้เล่นให้เหลือ ยี่สิบสาม คน
ก่อนที่จะลุยศึกชิงแชมป์อาเซียนรายการนี้นะครับโค้ชชายงตั้งเป้าคว้าแชมป์ให้ได้
ในชุดสีเหลืองพบกับเปรูครับครึ่งแรกเปรูนำก่อนสองประตูต่อศูนย์
จากคริสเตียนอูเอบานาทีที่ ห้า และเอดิสันฟรอเลสในนาทีที่ สิบ
แต่ว่าเอกวาดอร์ไม่ยอมนะครับทวงคืนสองลูกจากเอเนอร์วาเลนเซีย
ก่อนหมดครึ่งแรกเพียงแค่ หก นาทีและเมลเลอร์โบลานอสนาทีที่
ก็จบเกมเสมอกันไปสองต่อสองเกมนี้ก็ จบเกมแบบนี้เนี่ย
เปรูมีสี่แต้มนะครับส่วนเอกวาดอร์นั้นมีสองแต้ม
ขณะที่อีกคู่ในกลุ่มเดียวกันบราซิลถล่มเฮติไป เจ็ดต่อ
สถานการณ์ในกลุ่มนี้นะครับอันดับหนึ่งเป็นบราซิลมีสี่แต้ม
ส่วนอันดับสองเป็นเปรูมีสี่แต้มเท่ากัน
แล้วทั้งสองทีมนี้จะเจอกันในนัดสุดท้ายครับ